พ่อของเด็กวัยเจ็ดขวบที่ถูกทำร้ายร่างกาย

ก็คือใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล
ให้ตำรวจใช้ดำเนินคดีกับผู้ชายที่ทำร้ายลูกชายตนเองค่ะ

พร้อมมีการแจ้งความกลับว่าลูกชายนั้นถูกทำร้ายร่างกายก่อนครับ
สำหรับความคืบหน้าของคดีกรณีที่มีคลิปจากภาพวงจรปิด
เป็นชายทำร้ายร่างกายเด็กชายวัยเจ็ดขวบ
จนบาดเจ็บที่บริเวณหมู่บ้านเอื้ออาทรปัญญามรามอินทาครับ
ผู้ปกครองของเด็กชายวัยเจ็ดขวบที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ก็นำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ผลการตรวจร่างกายเบื้องต้น
จากโรงพยาบาลนพรัชไปมอบให้กับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานคันนายาวเพื่อดำเนินคดีกับชายในภาพนะครับ
โดยบิดาของผู้เสียหายยังรู้สึกกังวลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะสภาพจิตใจของบุตรชายเนื่องจากว่าถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอให้เป็นอุทาหรณ์แก่ครอบครัวอื่นครับ
แล้วก็ขอให้ผู้ปกครองมีสติในการใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการแก้ปัญหา
ซึ่งหากผู้ก่อเหตุไปขอโทษก็พร้อมที่จะให้อภัย
แต่ว่าในเรื่องของกฎหมายก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลคันนายาวก็ระบุว่า
เหตุการณ์นี้แบ่งออกเป็นสองคดีครับ
คือกรณีผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กวัยเจ็ดขวบ
หาทำร้ายร่างกายและข้อหาพยายามฆ่า
ในเบื้องต้นตำรวจต้องรอผลการรับรองแพทย์รวมไปถึงผลการตรวจสอบหลักฐาน
และสอบปากคำคู่กรณีก่อนจะแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคดีคือผู้ก่อเหตุเข้าแจ้งความกับตำรวจว่าเด็กชายวัยเจ็ดขวบเนี่ย
ทำร้ายร่างกายบุตรชายของเขาซึ่งเป็นบุตรชายวัยสี่ปี

ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับ
ดังนั้นในการสอบปากคำต้องมีเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และอายการร่วมสอบปากคำด้วย
เจ้าหน้าที่กระทรวงจะต้องเข้าไปดูแลสภาพจิตใจของเด็ก
รวมไปถึงครอบครัวของเด็กทั้งสองรายด้วย
เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหานะครับในการช่วยเหลือเรื่องของสภาพจิตใจ

แต่ก็ตามครอบครัวทั้งสองฝ่ายต้องเข้าสู่กระบวนการดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ